แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปรับทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

จะดูกันไปเป็นเดือนใครเกิดเดือนไหนเราเกิดเดือนเดียวกันเราต้องดูพร้อมกันเล็งกันเอาไว้เลย
รีบเอามาจดเลยเดี๋ยวลืม ใช่เพราะว่าวันนี้นะคะเรา
เชิญท่านนี้มานี่นะคะ มาทีไรดิฉันได้
คาถากลับไปท่องทุกวัน เลย จำคาถาไม่ได้ ครั้งนี้จะถ่ายคลิปเอาไว้ แล้ว ได้ท่องไหม

ใช่ดูย้อนหลังได้ เออใช่เพราะว่าท่านมาทีไรให้ของดี

ไม่ได้มาแค่อัปเดตดวงอย่างเดียวนะ
ยังมีผู้ประเด็นโหรา
ที่ว่าว่าช่วงนี้หนุ่มสาวที่เกิดเดือน
ไหนมีเกณฑ์ได้เขียวย่าอ่อนหน้าใสๆกระดูกอ่อนๆโอ้ยกรุบกรุบกรุบแซ่บมาก แม่ทำไรอะทำไร แม่ปล่อยกับดักทำใยเอาไว้ไง
ชามใหญ่ โอ้โห เหรอ เอาไว้ดักทุก ๆ ทางเลย นี่มันเป็นประเด็นสำหรับแม่โดยเฉพาะเลยนะโอ้ตายชอบมากเลยอะ ใช่เข้าใจแม่ที่แม่ชอบประเด็นนี้นี่นะเพราะ ว่าฟันน่ะมันไม่ค่อยดีแล้วไงก็ต้องเคี้ยวอะไรอ่อน ๆ โจ๊ก สักถุงไหมคะ โอ้ อันนั้นไงแม่ รู้ได้ไงว่าหนู จะพูด
โจ๊กเหรอ ค่ะ ยังไม่กินตอนนี้แม่ชอบกินอาหารฟรีทางสายยางเข้าจมูกอย่างนี้ เฮ้ยแม่ดี
เออดีก็ทุกคนดูเชียร์แม่กันมากเลยไม่ต้องกลัวยังไงอนาคตได้กินแน่
แล้วว่าช่วงนี้ของเราก่อนดีกว่า ต้องบอกว่าคุณแม่และคุณผู้ชมและลูกๆทุกคนก็คงจะเตรียมใจเตรียมจด ได้เลยแม่

โหราแซ่บ

คทาชินบัญชรอยู่กับเราค่ะ ดีใจอะ

เร็วมากเลยนะคะวันเวลาไม่เคยรอใครจริง
เพราะฉะนั้นอยากทำอะไรต้องรีบทำค่ะ ใช่
รีบจดไว้เลยอะไรที่ตั้งใจจะทำแล้วทำเลย โดยเฉพาะทำดีกับคนรอบข้าง
เพราะว่ามัวแต่ชักช้าไม่รู้เขาจะไปไหนยังไง
เราต้องรีบ ไม่ได้ห่วงแต่เขาไปบางทีเราอาจจะไปก็ได้
เพราะฉะนั้นวันนี้เรารีบเลยนะคะมาอัปเดตกันเป็นดวงประจำสัปดาห์
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนจนถึง สาม กรกฎาคมค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูว่าดวงการงานการเงินแล้วก็ความรักของแต่ละเดือนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
มา เริ่ม เริ่ม นี้เลยค่ะก็เป็นเดือนเกิดของมิถุนาย
น เพราะฉะนั้นก็ให้ผู้ที่เกิดเดือนมิถุนายน ให้เขาก่อนนะขอกดมยนะ
พระตรีมุรติ ต้องไปดู ต้องแปล
ผู้ที่เกิดเดือนมิถุนายน ภาพลวงตา
โอ้ความรักดุดดังภาพลวงตา มันเป็นของหลงหรือว่ายังไงคะ
ก็แปลว่าสมมุติว่าเขามารักเราเรามาดูแลเราเราอย่าเพิ่งทุ่มเทใจ
อาจจะโดนหลอกหรือเปล่า
พระตีมุรติให้ไปขอพรพระตีมุรติ
ก็จะพบรักแท้

แล้วขอเรื่องการงานการเงิน ราชาเหรียญมีเงินแน่นอน
แล้วก็เกณฑ์การเงินจะได้จากการลงทุน ถือว่าใช้ได้เลย
แล้วการงานของเดือนมิถุนายนล่ะคะเป็นยังไงบ้าง?
ได้ไพ่ภาพลวงตากับพระตรีมุรติ ความรักเป็นภาพลวงตาแต่การงานเด่นมาก ค่ะ
มาก มีผู้ใหญ่ส่งเสริมถึง สาม คนไม่ใช่คนเดียวนะ ดีมาก

เพราะว่าพอผู้ใหญ่คนนี้ช่วยผู้ใหญ่คนนั้นช่วยผู้ใหญ่คนนี้ช่วย

ผู้ใหญ่คนนี้น้อยใจคนนี้คนนี้ไม่ชอบคนนั้นไปลงที่เราอีก
บางทีทำใจลำบากต้องระมัดระวังนิดนึง
อันนี้ถ้ามีโอกาสก็ไปกราบขอพรพระตรีมนติหน่อย
จะดีทั้งในเรื่องความรักทั้งในเรื่องของการเงิน

ก็แปลว่าต้องระวังหน่อย
เกี่ยวกับเรื่องของนางศรีดาลุยไฟนี่คือ
ทำงานยากลำบากมาก เหนื่อย

มาสุดฤทธิ์เลยว่าเป็นยังไงอะไร
ทำไมไปทำงานสายหรือเปล่า

ต้องระวัง จากคนรอบข้างเลย เจ้านาย อ๋อ

ส่วนในเรื่องความรักเป็นช่วงเวลาเสน่ห์แรง
นี่มีสามสาวเลยจ้า

เกาสุริยาไกเกษีและสมุทรเทวี

สุดฤทธิ์เดี๋ยวจะกลายเป็นปัญหาไป

เพราะว่าทำงานหนักย่อมต้องได้เงิน
และจะมีลาบลอยฟุกช่วงต้นเดือนกรกฎาคม

ผู้ที่เกิดเดือนสิงหาคมได้ฤษี

สามีหิว

หิวหรือจะหึงก็แปลว่าเขารักเรา
อย่างนี้เราก็ต้องแบบว่า ก็อยากกินข้าวกับเรา

จะมีเขาเรียกว่าเวลาอยู่ใกล้กันมาก

และแถมยังได้ไพ่ฤษีด้วยนะ

ผู้หญิงมีผู้ชายอายุมากหรือผู้ชายมีผู้หญิงอายุมากก็ใช้ได้เหมือนกัน
แล้วเรื่องการงานของนางล่ะคะนางเครียด

ผู้ใหญ่จะช่วยส่งเสริม
แล้วนางอยู่ดีจะอยากไปเรียนนั่นทำ นี่เรียนนู่น อุ๊ยอยาก ไปเรียน แม่
อยากจะแบบสร้างอะไรเขาเรียกว่ามีความรู้ใหม่
ม่ เหรอ แม่หนูอยากมีความรู้ใหม่ ขอตังค์แม่หน่อย แม่ไม่ไหวจะส่งเรียนแล้ว ลูกคนนี้ส่งเรียนปริญญาโทก็ได้สามีมาเนี่ยค่ะ หนูอยากจะต่อด็อกเตอร์ เออนี่ได้ไพ่ฤาษี การเงินเนี่ยจะได้จากคนรัก การเงินล่ะคะ
แม่ไม่ไหวจะส่งเรียนละลูกคนนี้ส่งเรียนเป็นยัตโธก็ได้สามีมานี่ค่ะ

ผู้ใหญ่คนนั้นคือสามีเราแหละที่ ก็เป็นไปได้เป็นไปได้
ถ้าเป็นผู้ชายก็หมายถึงว่าอาจจะมีแฟนผู้หญิงที่อายุมากกว่าเรา ล้ำเลิศ

ต่อไปผู้ที่เกิดเดือนก๋อยอดกัญญาหยดขนุมานพระพมายลาภ
เรื่องการลงทุน คือบอกว่าได้ไม่ค่อยคุ้มเสีย เพราะฉะนั้นงานประจำจะเด่นกว่าอันนี้จะเด่นมาก ถูกต้องต่อไปผู้ที่เกิดใน อ๋อยังไงคะ อ๋อ ถ้างั้นก็อย่าเพิ่งลงทุนเลย ลงทุนอย่าพึ่งเลยเนาะ
เดือน โอ้โห อันนี้ล้ำมาก เพราะว่าได้ไพ่ ตุลาคม
จะเป็นช่วงเวลาจากความรุ่นเรื่องและได้พบรักจากการติดต่อประสานงานการเรียนการทำงาน

จะไม่ใช่เป็นคนเพื่อนเก่าหรือคนในสังคมเดิม

ทั้งหมดนะรวมไปทุกคนเลย
ผู้ที่เกิดในเดือนนี้คือ ตุลาคมตุลาคม

ควรจะไปบริจาคค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียง
ถวายหลอดไฟเทียนไขหรือให้แสงสว่าง
ก็จะส่งพลังให้กับเราได้แสงสว่าง
ดีจังเลยอะรสมากแม่
ต่อไปเดือนต่อไปไหม เอาหยุดเหรอ ยัง ยังค่ะ
ผ่านไปแล้วนะคะแต่ว่ายังมีอีกมีอีกเจ็ดเดือนที่รออยู่คุณผู้ชม
ตอนนี้เดือนไหนจะเป็นยังไงบ้างต้องช่วงหน้าติดตามชมต่อค่ะ